เมื่อช่วงสายสายที่ผ่านมาค่ะมีเหตุระทึกกลางกรุงนะคะแถวแถวยานาวา
คือทางตำรวจได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนนึง
คนที่ก่อเหตุในอายุประมาณสามสิบห้าแต่คนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
อายุเจ็ดสิบได้แล้วตำรวจก็ไปถึงที่
แล้วก็พยายามจะเจรจาเกลี้ยกล่อม
คนร้ายเดินลงมาพร้อมตัวประกันแล้วเดี๋ยวดูจังหวะที่ทางตำรวจรวบตัวคนร้ายนะคะ
ช็อตไฟฟ้ามาแล้วแล้วก็โอ้โหมันใช้การได้ดีมากเลยนะคะ
นี่ค่ะช่วงจังหวะที่ตำรวจใช้ปืนช็อตไฟฟ้าถ้าคุณผู้ชมดูไม่ทันเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีหลายข่าวเหมือนกันเนาะที่เราเล่าไปว่าตำรวจใช้ปืนช็อตไฟฟ้าในการควบคุมสถานการณ์แล้วมันโอ้โหควบคุมได้ดีจริงๆอะ
นี่นะคะยิงเขาทั้งด้านหลังนี่ร่วงเลยร่วงเลยคนร้ายร่วงไปเลยแล้วก็ตัวประกันปลอดภัยด้วยค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยจุดที่มันเกิดเรื่องเป็นลักษณะของโรงแรมขนาดเล็กนะคะเป็นตึกแถวอะค่ะแล้วเขาก็ทำเป็นที่พัก
คนร้ายก็เดินจี้ตัวประกันลงมาแล้วเหมือนกับว่าเจรจากับทางตำรวจว่าขอแท็กซี่หน่อยให้เอาแท็กซี่มาจอดนะเดี๋ยวเขาจะหนีขึ้นแท็กซี่ไป
แล้วก็จะปล่อยตัวประกันลักษณะประมาณนี้เมื่อสักครู่นี้ก็เลยเห็นมีภาพแท็กซี่จอดอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ
สุดท้ายตำรวจก็รวบตัวคนร้ายได้ด้วยปืนช็อตไฟฟ้าค่ะคนร้ายอายุประมาณสามสิบห้าตัวประกันอายุเจ็ดสิบนะคะ
ทีนี้ค่ะเราก็ถามข้อมูลเพิ่มเติมมาให้คือทางคุณตาของผู้ก่อเหตุ คุณตาชื่อว่าคุณตาวิชัย
คุณตาบอกว่าอ๋อเหตุการณ์เนี่ยเหรอผู้ก่อเหตุมันหลานตาเองหลานตาเพิ่งออกจากคุกมาได้เดือนหนึ่ง
คดีรักทรัพย์ไม่มีงานทำแล้วเนี่ยมาก่อเหตุนี้
คุณตาบอกว่าก่อนหน้านี้สองวันหลานออกจากบ้านบอกว่าจะไปหาแฟนแล้วหายไปเลย
คุณตาบอกไม่รู้ว่าหลานมีปัญหาอะไรอะไม่รู้มีอาการเครียดอะไรหรือเปล่าเลยมาก่อเหตุแบบนี้

คุณผู้ชมคะประเด็นเรื่องของการใช้ปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยมีหลายข่าวที่เราเคยนำเสนอไป
อยากจะให้ตำรวจใช้ปืนช็อตไฟฟ้านี่แหละในการควบคุมสถานการณ์คนคลุ้มคลั่งเหตุฉุกเฉิน
เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วคนอื่นรอบข้างก็ปลอดภัย
คุณผู้ชมเคยถามมาทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าเอ๊ะมันแพงไหมตำรวจทุกพื้นที่เขามีใช้กันหรือเปล่า
เราก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยค่ะสั่งซื้อมา สองพันเจ็ดร้อย กระบอก
แจกให้กับทางสถานีตำรวจ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม แห่งถามว่าแพงไหม กระบอกละ แปดหมื่น กระบอกละ แปดหมื่น นะคะ นี่ค่ะ อืมครับ
แต่ว่าทีนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับคนที่ก่อเหตุนิดนึง
คุณผู้ชมคะไปไปมามาเราก็อยากรู้แหละว่าทำไมอยู่ดีมาก่อเหตุจี้ตัวประกันอะไรแบบนี้นะคะ
ประเด็นคือเมื่อยี่สิบตุลาคมผู้ก่อเหตุคนนี้ไปเช่าโรงแรมที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็เสพยาจนเมาชิงทรัพย์เด็กหญิงวัยสิบสี่เป็นหลานเจ้าของ
แล้วก็พยายามจะลวนลามน้องด้วยครับนี่นะคะเขาก็พยายามที่จะไปช่วยสุดท้าย
ผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุเขาก็กลายเป็นว่าจับตัวประกันคนที่จะไปช่วยเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่
ตัวประกันคือจะไปช่วยเด็ก คนร้ายก็เลยจับตัวประกันคนนี้แทน
และคนร้ายคนนี้คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะเคยถูกจับดำเนินคดีเกี่ยวกับทรัพย์
ไม่ว่าจะเป็นชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์สิบหกครั้งแล้วนะคะสิบหกคดีแล้วค่ะคุณผู้ชม
และสิบสามครั้งแรกก่อเหตุตั้งแต่เป็นเยาวชน สิบหกคดี สิบหกครั้งติดคุกมากี่รอบ
ออกจากคุกมาคราวนี้เดือนเดียวก็ก่อเหตุนี้อีกดูสิคะโอ้โหแต่สุดท้ายก็จับคนก่อเหตุได้
ตัวประกันก็ปลอดภัย ที่มาที่ไปก็คือไปเสพยาด้วย
ก็เข้าไปในคุกอีกเขาก็คงจะรู้สึกเฉยมั้งใช่ไหมเพราะเขาเข้าจนโอ้โห เข้าจนไม่รู้จะเข้ายังไงแล้ว
นี่นี่ร่องรอยปืนช็อตไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ลูกเข็ม คือปืนช็อตไฟฟ้าจะเป็นเข็ม ใช่ค่ะ
จะพุ่งไปแล้วก็เนี่ยฮะมันก็จะส่งกระแสไฟฟ้าอะไรพวกนี้ไปนะครับ